ส่วนที่ใครที่เขาบอกว่าลอยกระทงนอกจากลอยกระทงอย่างเดียว
อยากจะทำอย่างอื่นให้มันเข้ากับช่วงลอยกระทงได้ไหม
ผู้ชายคนนี้นะคะเขาอายุห้าสิบปีแล้วค่ะ
เขาบอกว่างั้นตัดผมไหมให้มันเข้ากับช่วงลอยกระทง

แต่เขาตัดให้มันเข้ากับงานลอยกระทง
จะเป็นแบบไหนนึกภาพไม่ออกดูค่ะ

เฮ้ยผมตัดอย่างนี้มาอ่านข่าวได้ไหมเนี่ย

เขามีแบบประสาทโบราณสถานแล้วก็มีกระทงอยู่ข้างหลังด้วย
เดานี่เป็นงานเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยหรือเปล่าเนี่ย

เขาบอกว่าทรงผมนี่แหละมันจะได้เข้ากับเทศกาลลอยกระทงค่ะ
เจ้าของทรงผมนี้คือในไมตรีจิตินันอายุห้าสิบปี
เป็นนักรังศรีการแพทย์
อยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
คุยกับทีมข่าวของเราบอกทรงผมลอยกระทงนี้ตัดเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปี
ที่เคยตัดผมตามเทศกาลต่าง
คือเขาไม่ได้ตัดทรงผมให้มันเข้ากับเทศกาลครั้งนี้ครั้งแรก

คุณซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง

คุณปอทฤษฎีสหวงอดีตนักแสดง
แต่ทรงผมลอยกระทงเนี่ยไปตัดสำหรับปีนี้นะตัดสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ร้านตัดผมเขตดอนเมืองกรุงเทพ
ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะเอาไอเดียไปแชร์กับช่างใช้เวลาตัดไปสองชั่วโมงรายละเอียดเยอะ
ต้องใช้การตัดแบบศิลปะแกะลายผมนอกจากนี้ตัดออกไปแล้วผมแม้มันจะเหลือน้อยแค่นี้เขาบอก
ต้องฟอกสีด้วยต้องทำให้มันดูดี

ให้คุณผู้ชมทายให้คุณทัศนัยทายกี่บาทคะ

จริงนี่ใช้ฝีมือขนาดนี้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปมันก็สวย แต่พอถ้าเราไปสระผม มันก็คือหลุดหาย
อันนี้เป็นการเป็นการฟอกสี เพื่อ
คงทนสีไม่ลอกอะไรอย่างเงี้ยฮะคนก็จะถามว่าโอ้แปลกดีจังชง
อันนี้ทำตามเทศกาลเลยไหมนี่เขาผมบอกอ๋อใช่ครับ ปกติ
ถ้ามีเทศกาลอะไร ผมก็จะทำเทศกาลนั้น เออ ดูแล้วมันก็ไม่เครียดนะ
สบาย สบายตาดีเออไม่เคยเห็น ที่ที่โรงพยาบาลไหนที่เขาให้ทำแล้วก็
แต่งตัวเป็นไลฟ์เป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะไรอะไรแบบเนี้ยครับ อะคำถามช่วงหลังๆเนี่ย
ถามถึงเรื่องของงานงานคุณไมตรีเนี่ยนะคะ
เพราะว่ารับราชการอยู่ด้วยนะคะที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ถามว่าทำผมแบบนี้แล้วไปทำงานไหมไป ไปแล้วถามว่ามีผลกระทบไหมไม่มี
แต่ตรงกันข้ามครับได้รับความสนใจจากคนไข้กลายเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับที่ทำงานไป
เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวออกไว้ผมทันไหมคะ เตรียมไว้แล้วนี่ไว้ผมทันไหมคะ
จริงอยากจะตัดแบบนี้อ่านข่าวแต่ว่าตัดไม่ทัน ข้าง ๆเออเท่ดีเหมือนกันนะครับ เอาตัดได้เอาเอาเขียนเขา สามสิบสอง